คุณผู้ชมคะมากันที่อีกหนึ่งนักแสดงสาวร่วมช่องสำหรับน้ำหวาน
กัณฑพรนะคะสาวคนนี้เนี่ยอยู่กับวิกหมอชิดมานานแล้ว
ซึ่งตอนนี้เนี่ยเธอตัดสินใจนะว่า
จะติดปีกโบยบินเป็นนักแสดงอิสระอีกคน
หลังจากที่เติบโตในวิกหมอชิดมาเกือบสิบปี
โดยเธอให้เหตุผลว่าอยากจะเพิ่มประสบการณ์ใหม่

แต่ก็ไม่เกี่ยงนะคะถ้าเกิดว่าหากอดีตต้นสังกัดเนี่ย

ใช่ค่ะไม่ได้เซ็นสัญญาค่ะ

ก็หมดสัญญาไปเมื่อประมาณปลายปีที่แล้วค่ะ

ใช่ค่ะเพราะว่าจริงคือเราก็ยังร่วมงานกับช่องเจ็ดได้เหมือนเดิม

ก็เป็นอิสระก็ยังอยากหาประสบการณ์
ผู้ชายไดเรกมานะ ผู้ชายเหรอไม่เป็นไร เออ
สำหรับสาวน้ำหวานเนี่ยหลายคนคุ้นหน้าคุ้นตากันดีแหละในวิกหมอชิดนะคะ
เดี๋ยวต้องรอดูว่าหลังจากนี้ที่เธอผ่านตัวเองไปเป็นนักแสดงอิสระ
จะมีผลงานที่โดดเด่นแล้วก็หลากหลายแบบไหน

คือพอพูดชื่อบางทียังนึกไม่ออกนะเอาจริง

ฉันนึกได้เลยว่ามาจากเส้นทางสายนางงามนะคะ
หน้าคุ้นตากันอยู่ถ้าพูดถึงแบบสมัยก่อนนะ
ตอนนี้ก็ลองติดตามผลงานในด้านอื่น
ถ้าเกิดว่าไม่มีสังกัดเนี่ยอาจจะมีอะไรแบบเจิดจรัสมากขึ้นก็

ให้เราได้ติดตามอย่างสีผมของเธอก็ได้นะ